จะพาไปพบกับหมอลำสาวนุษนุชนัน
เจ้าของเพลงฮิตพร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้

บอกเลยว่าลีลาหน้าเวทีเป็นที่น่าจับตาอย่างยิ่งเลยนะคะ
คนนี้มีคนให้ติ๊บด้วยนะ
ให้ติ๊บสาวนุษย์ด้วยแต่ว่าเอ๊ะมันน่าคุ้น

จะใครเดี๋ยวไปหาคำตอบค่ะกับช่วง
แจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ เราละสิกินน้อยลง อยากกงอยากเมาก็จะเมาก็อาย

หูสาวนุษย์นุชนันเล่นคอนเสิร์ตที่ใดแฟนเพลงใส่
ท่าเต้นเต็มหน้าฮ้านอาชี้นิ้วขึ้นฟ้าอาก้าวหน้าสามอาถอยหลังอีกสี่
อยู่หน้าเวทีนี่ไม่เคยไม่เคย
ได้รับแอลกอฮอล์ห่อแบงค์มาวันนี้เจอเลย

อะไรอะ อุ้ยเธอ อุ้ยเอาจริงนะ ไม่เคย

ที จริงๆ

งั้นขอลงไปข้างล่างเวที

ปกตินี่ไม่เคยไม่เคยกินหน้าเวที
กินแต่ข้างเวทีอะค่ะ
สาวที่ให้ติ๊บหน้าคุ้นนะคะ
โหยนึกว่าใคร
จีน่าเดอะเฟส
คอสตูมดูหมอลำคือชนะเลิศ
เสื้อตัวใหญ่กับกางเกงขาสั้น
เข้ากับเวทีสุดไปเลยลูกเพี้ย

แต่ที่ดูคือวงการนางแบบเอ็กซ์สาวหมอลำ
ได้เกิดขึ้นแล้วจ้า
จวดพ่อแม่พี่น้อง